ถ้าเป็นคนคุณโชคดีที่ผมเปลี่ยนเลนก่อนเพราะเบรกไม่
ทันแน่นอนคือลักษณะคือจะไม่เปลี่ยนเลน
ก็ชนอะนะแต่ถ้าไม่ใช่คนก็ดีใจกับ
ด้วยนะคะ ใช่เป็นวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะในส่วนของ ดีใจด้วยเหรอ
คนขับรถนะคะยังเชื่อว่าไอ้เงาดำน่ะคือคนส่วนความเห็น
ของชาวเน็ตอะเขาว่าไงเขาเอ่อ
เชื่อเรื่องของผีนะคะเชื่อเรื่องของวิญญาณ

หรือเปล่านะคะหรืออาจจะเป็นเงาสะท้อนจาก

แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ครับ

ครับเนี่ยเหรอโอ้เช้าแล้วเล่าได้
คุณสองคนนี่แหละ เออ เออเนี่ย
เป็นไปได้